ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่กันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าหลายคนรอติดตามและทีมข่าวของเรานี่ก็ปักหลักเฝ้าติดตามอยู่ตลอดเลยนะคะ

เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็มีการเชิญตัวทั้งพ่อและแม่น้องชมพู่เนี่ยไปให้ปากคำอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งร่างทรงส่วนร่างทรงพระแม่อุมาเทวีเนี่ย
ทวงสัญญาที่แม่น้องชมพู่เนี่ยเคยสัญญากับร่างทรงเอาไว้ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวเจ็ดวัน
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยคือคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยยังไม่ได้นุ่งขาวห่มขาว
ดังนั้นร่างทรงพระแม่อุมาเทวีก็เลยมาทวงสัญญา
ตอนที่ทีมข่าวของเราเดินทางไปพบกับร่างทรงของพระแม่อุมาเทวีเนี่ยนะคะ
ก็ถ้าเกิดจำได้เป็นร่างทรงที่ไปทำพิธีเปิดป่า
ตอนที่ขึ้นไปค้นหาน้องชมพู่คือน้องเนี่ยหายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
แล้วก็วันที่สิบสามพฤษภาคมก็มีการไปทำพิธีเปิดป่า
แล้วมาเจอร่างของน้องบนเขาในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
เมื่อวานนี้ค่ะร่างทรงก็จะจุดทูบบูชาพระแม่อุมาเทวี
แล้วก็ท่องบทสวดคาถาตามความเชื่อก่อนที่องค์แม่จะประทับนะคะ
ทีนี้พอองค์แม่พระอุมาเทวีประทับร่างปุ๊บเนี่ย
ท่านก็ทวงสัญญาว่าแม่ของน้องชมพู่เคยพูดไว้
ก่อนที่จะเริ่มทำพิธีเปิดป่าว่าถ้าเกิดว่าเจอน้องชมพู่ไม่ว่าจะเจอแบบมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
จะเจอน้องในสภาพไหนก็ตามแม่จะยอมบวชชีนุ่งขาวห่มขาว
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะพ่อของน้องเนี่ยเคยบอกว่าจะบวชให้ตลอดชีวิต
แต่พระแม่ดูแล้วเนี่ยดวงของพ่อน้องไม่มีทางไม่มีดวงของการบวชก็เลยรับคำบนบานเฉพาะแม่ของน้องชมพู่เท่านั้น
แต่ว่าเวลามันก็ล่วงเลยมานี่จากวันที่น้องเสียชีวิตจนถึงวันนี้มันก็เดือนกว่าแล้วแม่ของน้องชมพู่ยังไม่ได้นุ่งขาวห่มขาว
ตามที่เคยให้สัญญาไว้ทีนี้ร่างทรงก็เลยบอกว่านี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีนี้รวมถึงยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้
เดี๋ยวไปดูตอนที่ร่างทรงพูดหน่อยค่ะ
กับแม่เขาก็รับปากแม่ว่าถ้าเจอน้องเข้ามาเป็นศพก็เอา
แต่เมื่อเป็นศพแล้วแม่เขาไม่ทำตามสัจจะที่แม่สั่ง
แม่บอกว่าให้แม่เขานุ่งขาวห่มขาวให้เจ็ดวัน
เขาบอกแม่ว่าเขาจะนุ่งขาวเจ็ดวันแต่เขายังไม่นุ่ง
เนี่ยฮะทีมข่าวก็เลยไปสอบถามกันกับป้าแตนนะ
ป้าน้องชมพู่กับเรื่องของกรณีที่พ่อแม่ของน้องเนี่ย
เคยบนบานสารกล่าวกับพระแม่อุมาเทวีบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเจอน้องแล้วจะนุ่งขาวห่มขาวบวชให้อะไรแบบนี้นะฮะ

เพราะว่าตอนแรกป้าแตนก็จำไม่ได้ เออจำไม่ได้

มาทำการเปิดป่าเนี่ยเออ
นึกออกว่าพ่อแม่ของน้องไปบนเอาไว้ว่าจะบวชจริง ค่ะ
แต่ว่าพระแม่อุมาเทวีมาดูแล้วบอกว่าพ่อนะ
ยังบุญไม่ถึงพระเหลืองหรอกนะยังไม่ไม่บวชไม่ได้หรอก

ส่วนแม่เนี่ยบนบานไว้นี่ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวให้แทนเนี่ย
ซึ่งสิ่งที่พระแม่อุมาเทวีทักท้วงน่าจะเป็นเรื่องจริง
จนถึงวันนี้พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ยังไม่มีการถือศิลป
ว่านุ่งขาวห่มขาวตามที่ได้มีการบนบานไว้แต่อย่างใดนะฮะ
ทีนี้ทางด้านพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็มีการเชิญตัว
ให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ภูลสวัสดิ์รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะกำกับดูแลคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
เป็นผู้สอบปากคำเพิ่มเติมทีนี้น่าสังเกตอย่างหนึ่ง
ว่าการสอบปากคำของพ่อและแม่เนี่ยยังสอบปากคำประเด็นเดิมเลยค่ะ
คุณผู้ชมคือถามถึงเรื่องเอ๊ะวันที่เกิดเหตุวันที่น้องหาย
พ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหนช่วงเวลากี่โมงกี่โมง
พ่อทำอะไรแม่ทำอะไรแล้วสิ่งที่พ่อแม่ทำนั้น
มีใครเห็นบ้างมีใครเป็นพยานบ้างพ่อของน้องชมพู่เนี่ยนะ
ทีมข่าวของเราก็รายงานมาบอกว่าเท่าที่สังเกต
ดูสีหน้าสีตาดูอาการเนี่ยคือมันจะมีบางช่วง
ที่พ่อออกมาจากห้องสอบก็มาเข้าห้องน้ำ
เราก็จะเห็นสีหน้าสีตาของพ่อทีมข่าวของเราบอกว่า
คุณพ่อมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมจำได้ไหมคือก็มีรายงานนะ
ชุดสืบสวนเขาสิ้นสงสัยในตัวพ่อแม่
แล้วก็พี่สาวอายุสิบสามปีของน้องชมพู่แล้วพี่สดิ้งอะค่ะ ครับ
ทีนี้ พ่อของน้องชมพู่เนี่ยพอตำรวจเชิญมาสอบปากคำซ้ำ
แล้วก็มาสอบปากคำหลายครั้งแล้วอย่างวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสพกกตูมเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็มีการเอาอุปกรณ์มาเก็บ ดี เอ็น เอ ใช้สำลีเนี่ย
ป้ายที่กระพุงแก้มหลายครั้งก่อนที่จะกลับออกไป
ตอนนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกันนะ
ถามว่าการเก็บ ดี เอ็น เอ เก็บเพื่ออะไร
เจ้าหน้าที่บอกว่าเอาจริงมันก็เป็นไปตามขั้นตอนการสืบสวนคดีเท่านั้นเอง
อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อนะคะ